ไปกินกันมาแล้วพาขึ้นดอยไปรับลมหนาวกันหน่อย ไปดูดอกพญาเสือโคร่ง อ่า
ไปขึ้นภูลมโลคุณผู้ชมที่จังหวัดพิศนุโลกตอนนี้บรรยากาศคือฟินอะ
ฟินมากเนี่ยดูดิโอ้โหแสงแรกของวันโอ้โหมันน่าไปมาก
ต้องไปก็ได้ต่างประเทศเอาจริงจริงไปแค่เมืองไทยให้ครบก่อนคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เป็นภาพของนักท่องเที่ยวนะพากันไปสัมผัสอากาศหนาวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะฮะก็ขึ้นไปยอดภูลมโล
ยอดเขาอันนี้นะมันสูงสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
เป็นพื้นที่รอยต่อของสามจังหวัดก็เป็นเพชรชบูรณ์พิสุนุโลกแล้วก็จังหวัดเลย
นี่ที่สำคัญคือมีดอกพญาเสือโครงไฮไลท์เลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอากาศเย็นสบายมาก สิบสองถึงสิบสาม องศา แล้วก็มีต้นนางพญาเสือโคร่งเนี่ยขึ้นบนเนื้อที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่
คือจะบอกว่าดอกสีชมพูมันตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าใสได้สวย
แล้วตัดกับพื้นย่าสีเขียวโอ้โหสุดยอดจริง
ตอนนี้กำลังเริ่มผลิดอกออกบานต่างให้เป็นสีชมพูสวยงามแล้วนะครับ
ก่อนที่จะบานสะพรั่งเต็มภูลมโลเนี่ยช่วงสักประมาณเดือนหน้า กุมภาคิดสภาพนะ ค่ะ
ถ้ารัชพรเดินจุงมือแฟนไปนะ ไปถ่ายรูปตรงดอกพญาเสือโครงนะ

การขึ้นภูลมโลเนี่ยต้องใช้บริการรถกระบะนำเที่ยวของชาวบ้านในพื้นที่
เขาชำนาญเส้นทางมากกว่าขับไปเองอาจจะลำบากหน่อยนะฮะ
คิดราคาเหมาคันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งพัน บาทนั่งได้สิบคนเอาพาไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลย
คน หนึ่งพัน คนละร้อย นะฮะพากันไปเที่ยวตามจุดต่างๆรวมสามชั่วโมงสวยงามและคุ้มคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นัดกันไปค่ะ
อีกหนึ่งที่ที่อยากพาคุณผู้ชมไปผมพาลงไปสตูนนิดหนึ่งไปใต้
เซลฟี่กับผืนนาสีเขียวตอนนี้สวยมากถ้าเกิดว่ามันมีต้นข้าวออกดอก
มันก็จะกลายเป็นเหลืองสวยงามแทนนะฮะอยู่ที่หมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เกตรีนะอำเภอเมืองจังหวัดสตูนมันเขียวทองแบบนี้นะครับ
เป็นหมู่บ้านปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองชื่อว่าพันธุ์อันฮัมดูลิลา
กำลังเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวสตูนนะครับ
ทุ่งนานเนี่ยกำลังออกรวงข้าวนะเป็นสีเขียวสีเหลืองสลับกันแบบนี้นะฮะ

หรือจะลงไปยืนบนถ้ำกลางทุ่งนาทุ่งข้าวที่มันสวยงามแบบนี้ก็ได้

เหมือนทุกอย่างจัดเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วอะค่ะ
ตรงพื้นก็เป็นพื้นนาสีเขียวปนเหลืองทองอร่าม
มีสะพานหินทอดตรงกลางข้างหลังเป็นภูเขา

เอาก็ไปกันได้ครับที่สตูนนะฮะ
เหนือก็มีให้เที่ยวใต้ก็มีให้เที่ยว
บรรยากาศมันก็แตกต่างกันไปเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่

ก่อนไปเที่ยวเมืองนอกเรามาเที่ยวเมืองไทยให้ครบกันก่อนดีกว่าค่ะ